ฟังอีกมุมจากอดีตทนายความของครูจอมทรัพย์
ที่ต่อสู้คดีชั้นอุทธรณ์ให้ครูที่บอกว่าตนเองคือแพะ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา